อีเห็น ดิฉันไม่ได้พูดไม่เพราะนะอีเห็นนี่แหละ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทชะมดหรือพังพร
มันก็เป็นสัตว์แปลกสัตว์หายากเหมือนกันนะ
แต่มันหลงมาชาวบ้านก็เลยคิดว่ามันน่าจะหลงฝูงมา
ช่วยกันตามจับได้ค่ะ ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอบจจังหวัดตาก ไปตามหาอีเห็น
เพราะชาวบ้านเนี่ยแจ้งว่าเจออีเห็นพลัดหลงแล้วก็ถูกหมาเนี่ยวิ่งไล่กัด
ก็ต้องมาหลบหนีซุกซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเก็บแก๊สนี่นะคะ
บริเวณหน้าโรงกลึงแห่งหนึ่งริมถนนพหลโยธินในเขตเทศบาลเมืองตาก
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โห ใช้เวลาอยู่นานนะเพราะว่ามันก็หนีมันก็กลัวหลบทางนู้นก็มาซ่อนทางนี้
แต่ว่าในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับอีเห็นได้
ตอนแรกไม่เห็นนะตอนนี้อีเห็นแล้ว
ถูกต้องค่ะจับอีเห็นได้มันสภาพนี่คือมันก็คงตกใจอะตัวสั่นเลยนะ
เนี่ยฟังเสียงมันหน่อยไหมเนี่ย ร้องแบบร้องเหมือนคล้ายแมว

จับอีเห็นได้แล้วก็เลยเห็นกันชัดเลยตัวใหญ่เหมือนกันนะโอ้โหตกอกตกใจ
หวาดร้องด้วยความหวาดกลัวเจ้าที่ก็จับแขนจับขาใช้เชือกมัดเอาไว้
แล้วก็ส่งไปที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสี่จังหวัดตราดจังหวัดตาก
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
พอส่งไปปุ๊บแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าก็ฉีดยาถ่ายพญาติก่อนเลย
แล้วก็สังเกตอาการมันค่ะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันแหม่ดูสู้ผอมผิดปกติ
ก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะอดอาหารมานะคะ
แล้วคุณหมอก็เลยทำการอนุบาลให้อีเห็นเนี่ยกลับมามีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงก่อน
ก่อนที่ดูแล้วว่าถ้ามันร่างกายสมบูรณ์ก็จะได้ส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติให้มันดูแลตัวเองต่อไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยฝากบอกนะว่าถ้าประชาชนพบเห็นสัตว์ป่าสัตว์ป่าพลัดหลงแบบนี้อีกเนี่ย
ก็ดูแลมันอย่าไปทำร้ายมันแล้วก็สำคัญคือแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูแลช่วยจับไป
จะได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพราะทุกวันนี้สัตว์ป่าหายาก
สัตว์ป่าใกล้ศูนย์พันธุ์มันมีเยอะต้องช่วยการอนุรักษ์
ที่เห็นไม่ได้เห็นกันง่ายเลยนะ
นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยเห็นนี่เห็นแล้ว
อยู่ใน ป่าไงมันไม่ได้ หากันชมกันง่ายๆนะครับ ใช่ ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ